คุณผู้ชมจำเรื่องราวนี้ได้ไหม

คือโด่งดังมากในโลกโซเชียลโลกออนไลน์คุณผู้ชม
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงเรื่องของความไม่เหมาะสมในการจัดงาน

มีการเชิญเหล่าศิลปินไปร่วมงานมากมายด้วย
และหนึ่งในนั้นก็คือพี่เอกเอกชัยศรีวิชัย
ก็เลยโดนหางเลขเกี่ยวกับดราม่านี้ไปด้วย
ซึ่งพี่เอกชัยบอกว่าตัวเขาไปทำหน้าที่ของความเป็นศิลปินเท่านั้น
แล้วก็มองว่าจริงมันเป็นเรื่องส่วนตัวของคนจัดงาน
ไม่ขอออกความคิดเห็นใดนะจ๊ะ

พี่ก็ได้รับค่าจ้างไปงานเท่านั้นเองครับ
ก็ไปถึงก็ทำหน้าที่ให้ตัวเองร้องให้ดีที่สุดแต่ก็แบบเซอร์ไพรส์โอ้โห
เอาจริงตั้งแต่ร้องเพลงมาก็ยังไม่เคยเจอนะ
เจอเจอเขาไปมอบช่อดอกไม้บนเวที
พี่ยังแซวเลยกูเหมือนนางงามมากเลยวันนี้
เราเป็นศิลปินเรารับจ้างเราไปได้ทั้งหมดแหละ อ่า
และในงานเดียวกันนี้นะคะก็เจอนี่ค่ะ
ลูกทุ่งสาวตัวน้อยน้องลิลลี่ได้หมดท่าสดชื่น
ก็เลยต้องขออัปเดตถึงสภาพจิตใจของพี่สาวหน่อย
ซึ่งลิลลี่ก็บอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจของพี่เจนนี่ดีขึ้นนะคะ
พร้อมกับขอบคุณแฟนเพลงแล้วก็เจ้าภาพจัดงานทุกคน
ที่ยังให้การสนับสนุนค่ายของพวกเธอนะคะ
ก่อนจะมีการอ้อนบรรดาแฟนต่อว่า
สนับสนุนพวกหนูไปเรื่อยนะคะ
เพราะว่าหนูมีความฝันที่อยากจะทำให้สำเร็จ
ก่อนเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ
หนูอยากซื้อรถก่อนจบม หก แต่ไม่รู้ทันไหม หนูดูมินิคู
ตอนนี้หนูกำลังเก็บเงินคอนเสิร์ตตกแต่งภายในของบ้านอยู่
คือความฝันของน้องจะซื้ออะไรนะอะไรคูเปอร์คูเป้นะ รถคูเป้มินิคูเป้ หรือคูเปอร์เอาจริง แต่ว่าน่าเอ็นดู น่าเอ็นดู
จริงคือทุกคนมีความฝันแหละค่ะคุณผู้ชมนะแล้วน้องก็ตอนนี้ก็เก็บเงินจากการที่น้องเนี่ยหาเงินได้ด้วยตัวเองตั้งแต่อายุ
เขาทำงานเองคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องไปวิจารณ์ไม่ต้องดราม่านะคะคุณผู้ชม